คุณสองคนกับคุณผู้ชมจำที่เราเล่าข่าวไปได้ไหม
เรื่องของเด็กสามขวบที่คุณย่าสงสัย
ว่าคือทำไมน้องถึงมีร่างกายเนี่ยบอบช้ำเต็มไปหมด
จนล่าสุดเนี่ยอาการน้องหนักถึงขั้นที่ม้ามแตกปอดฉีก
แล้วน้องยังอยู่โรงพยาบาลรักษาอยู่
คือน้องอยู่กับแม่อยู่กับพ่อเลี้ยง
ทีนี้ก็ต้องดูว่าใครทำหรือเปล่า
ซึ่งก่อนหน้านี้เวลาย่าบอกว่าไปเจอน้อง

แล้วแม่ก็จะอ้างว่าน้องเป็นโรคโลหิตจาง
นี่เป็นอาการของโรคที่น้องเป็น

อันนี้เหรอเลือดจางกับรอยช้ำเนี่ยนะ
คุณน้ำแข็งไม่เชื่อซึ่งย่าบอกว่าไปถามคุณหมอมาแล้ว
หมอบอกว่าไม่ใช่อาการของโรคด้วยเหมือนกัน
จนสุดท้ายคุณกันจอมพลังนะคะก็พาทางย่าแล้วก็ป้าของน้อง
วัยสามขวบเนี่ยค่ะไปแจ้งความกับตำรวจของสภคลองหลวงค่ะ
ซึ่งอย่างที่บอกว่าน้องเนี่ยอาการโคม่านะคะ
กลายเป็นว่าคุณผู้ชมก่อนหน้านี้สอบปากคำแม่ไปแล้ว

ล่าสุดค่ะแม่ค่ะคือตำรวจเรียกนะคะทั้งตัวแม่เด็กค่ะ
พ่อเลี้ยงแล้วก็คุณตามาสอบปากคำอีกเพิ่มเติมนานกว่าเจ็ดชั่วโมง

จำได้ไหมที่บอกว่าเมื่อกี้นี้ตอนต้นบอกไปแล้วว่า

คือแพทย์บอกว่าเหมือนถูกทำร้ายนะ
อืมแต่ตอนนั้นย่าบอกว่าคือหมอเองก็ยังไม่กล้าฟันทง
สุดท้ายเนี่ยสอบกันเครียดเลยเจ็ดชั่วโมง
แม่รับสารภาพนะคะว่าใช้มือตีที่เอวลูกสองครั้ง
เพราะลูกไม่ยอมนอน ตีครั้งแรกลูกยังไม่ยอมนอนร้อง ครับ
ตีครั้งที่สองอีก เจ้าตัวบอกว่าหงุดหงิด
ทะเลาะกับสามีใหม่แล้วตัวเองก็ไม่สบายแถมยังเป็นประจำเดือนด้วย
พอตีลูกเสร็จก็เข้าไปกอดลูกลูบลูกลูบหลังลูกลูบหัวลูก
จนลูกหลับไปคุณฟังเสียงแม่ไหมคะ ไปค่ะอืม
แต่คำว่าโมโหแล้วบวกเราเป็นประจำเดือนไหมหนูเตือนลูกแล้วว่านอนนอนได้ แล้ว เขาก็ไม่ แล้วหนูก็ตีแล้วอะไปหนึ่งที แล้วเขาก็ร้องแล้วหนูนี่ไปอีกหนูก็ลูกลูกไปนะแล้วหนูพูดกับลูกว่าขอโทษแม่ไม่ได้ตั้งใจแล้วหนูร้องไอืม อืม แม่อ่า ปกับลูกหนูกอดอยู่อย่างนั้นนะพูดอย่างนั้นนะแล้วลูบหัวแล้วลูกหนูก็หลับ
แม่เนี่ยถูกสอบปากคำเข้มก็เผยออกมาแค่นี้
รับตีลูกไปสองทีที่เอวแต่ก็กอดแล้วก็ขอโทษลูกแล้วนะ
แต่ทีนี้มันไม่เขาเรียกว่าการตีลูกไปสองทีที่เอวเนี่ย
มันจะทำให้เด็กบาดเจ็บหนักขนาดซี่โครงหักปอดฉีก
ม้ามแตกได้หรือเปล่า เออ แล้วเด็กโคม่านะคะ

โคม่านะคะคืออันนี้ก็ต้องเป็นอะไรที่ตำรวจต้องไปสืบสวนต่อว่า
ตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่มันคือการตีสองทีจริงหรือเปล่า

จำได้ไหมที่แม่ปฏิเสธตั้งแต่ต้นจนเพิ่งมารับสารภาพว่าตีสองที
ยายเองก็ยืนยันบอกไม่มีใครทำร้ายหรอก

แล้วทีนี้ทางย่ากับป้าของเด็กเนี่ย

ซึ่งก็เป็นอดีตสามีของคุณแม่ของน้องเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าคืออ้างนั่นแหละอย่างที่ขวัญบอกไปตอนต้นไง

แล้วย่าเคยบอกว่าตอนพาไปหาหมอ
หมอยังเคยบอกเองว่าเคยรักษาเด็กลักษณะบาดเจ็บแบบนี้

ใช่ฮะย่ากับป้าบอกว่าไม่เชื่อหลานสะพ้ายคนนี้เลย
เรื่องที่ไม่ได้ทำร้ายลูกเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะตอนนี้ตำรวจก็ได้แต่แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
ให้ผู้อื่นนะคะจนได้รับอันตรายสาหัส
แล้วก็ฝากขังที่ศาลจังหวัดธัญบุรีค่ะ